เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะที่มีการจัดการแข่งขันเรือยาวกันนะคะ

กันก่อนเราตามความคืบหน้าให้เพิ่มค่ะ
โอ้
อ้าวสะพานหัก

คนเยอะจัด
นี่ไงคะก็จะเห็นว่ากองเชียร์ที่ยืนอยู่สะพานริมน้ำ
เยอะนะคะครับแล้วสะพานก็พังลงไป
คนถ่ายเองก็ยังโอ้โหตกลงไปในน้ำด้วยนะคลิปเมื่อสักครู่นะ

ใช่นี่นะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่โมงเย็นเมื่อวานค่ะ
สะพานทางเท้าเป็นปูนนะคะ
คลองหนองงูเห่าอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
กู้ภัยก็ไปช่วยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
สะพานที่เป็นจุดเกิดเหตุจริงแล้วเป็นทางเท้าปูน
กว้างประมาณหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรนะคะครับ
นี่นะคะ สะพานสูงจากระดับน้ำสามเมตร
ระดับน้ำตรงจุดที่เกิดเหตุลึกประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร
ส่วนที่ลึกที่สุดก็คือประมาณสักสามเมตรได้ค่ะ
สร้างมาเป็นสิบปีแล้วค่ะสะพานตรงนี้นะคะก็คือจุดประสงค์ให้คนสัญจรไปมา
ไม่ได้จะแบบรองรับน้ำหนักคนไปยืนรวมตัวกันเยอะเยอะอะค่ะวันเกิดเหตุจัดการแข่งขันเรือ
คนก็ไปดูกันเยอะบางส่วนก็นำเรือไปจอดใต้สะพาน
แล้วก็เชียร์กันในเรือก็มีช่วงเกิดเหตุก็คือเป็นช่วงของการแข่งเรือจากค่ายดังนะคะ
เชียร์เขาก็กำลังสนุกเลยอะคุณผู้ชมส่งเสียงเชียร์กันแบบมันอะ
แล้วก็พอเวลามันกระโดดด้วยไงคะตะโกนไปด้วยกระโดดไปด้วยเชียร์ไปด้วย
เต้นกันอยู่บนสะพานห้าสิบหกสิบคนอะสะพานรับน้ำหนักไม่ไหว
ถล่มลงไป ทับชาวบ้านทับเรือที่จอดอยู่ใต้สะพานด้วย
เจ็บไปสิบคนนะคะเรือที่จอดอยู่ใต้สะพานเสียหายไปห้าลำ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
เจ้าหน้าที่นำแผงกั้นไปวางเอาไว้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะป้องกันไม่ให้ชาวบ้านเดิน
หรือขี่รถผ่านนะคะเพราะมันขาดไปบางช่วงบางตอนแบบนี้สะพาน
นายนิยมทั่งจันแดงอายุหกสิบปีเขาก็บ้านอยู่แถวนั้นค่ะ
บอกว่าเมื่อวานนี้แข่งเรือเร็วกันระหว่างสองค่ายแล้วก็เป็นค่ายดังนะคะ
มีเรือมาแข่งหกลำมันคึกคักมากจริง
ชาวบ้านต่างถิ่นมากันเป็นร้อย แล้วก็จุดตรงเนี้ยคนยืนแบบเต็มเลยอะ
แน่นเลยนะคะแล้วก็สะพานตรงจุดที่ถล่มคนก็ยืนเยอะ
แล้วก็ส่งเสียงเชียร์กระโดดไปด้วยเต้นไปด้วยอะไรแบบนี้
แต่โชคดีนะคะจุดที่สะพานมันถล่มลงไป
แล้วก็คนตกลงไปน้ำไม่ลึกน้ำแค่เอว

ก็มาจากหลายที่นะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขามาจากทางไหนบ้าง
คือมันหลายคลองต่อหลายคลองมันมารวมกันอยู่ที่นี่แหละ
เพราะคนแถวนี้ก็มองดูก็มีไม่เท่าไหร่
คือคู่นี้เป็นคู่พิเศษที่เพราะไม่เคยจัดมาเลย

ทีนี้เขาก็นั่นกันเขาก็เลยมาลองกันตรงนี้แหละ
มันก็หันมาเล่นลองกันอะไรกันอย่างเงี้ยลองวิ่งโชว์กันอะ

ชาวบ้านบางคนให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราในลักษณะว่าการแข่งเรือเมื่อวานนะคะ
คล้ายกับเป็นการแข่งเพื่อพนันกันด้วย ชอบมาแข่งกันเป็นประจำทุกสัปดาห์
สัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งมา มากันทีก็เป็นร้อยร้อยคน
ถนนก็เต็มไปด้วยรถยนต์ไม่มีเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานไหน
เข้ามาควบคุมดูแลพื้นที่
เรื่องนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบที่ชาวบ้านบอกจริงว่าเป็นเรื่องของการพนันด้วย
ก็จะถือว่าผิดกฎหมายนะคะก็ต้องมีการตรวจสอบกันเพิ่มเติม
ทีมข่าวไปที่ค่ายเรือเร็วแห่งหนึ่งในพื้นที่เขตลาดกระบัง
เพราะรู้มาว่าผู้ชนะการแข่งเรือในวันเกิดเหตุก็อยู่ที่ค่ายนี้
เขาก็ยอมรับว่าไปแข่งเรือกันจริง
แต่ก็มีตั้งหลายค่ายนะที่ไปแข่งกัน
เขาแข่งเรือกันเป็นเรื่องปกติ
แล้วหลังเกิดเหตุก็ไปเจอตำรวจกันหมดแล้วอยู่ระหว่างการสอบปากคำถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เรือเร็วของค่ายเองก็เสียหายนะคะแต่ว่าไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้
นายกอบตศรีษะจราเข้น้อยนายพยนต์เอี่ยมสะอาด
บอกว่าสาเหตุที่ต้องสร้างสะพานทางเท้าริมคลอง
ก็เพราะว่าชาวบ้านบางคนไม่มีถนนเข้าออก
เวลาเจ็บป่วยทีก็ต้องใช้ทางเท้าในการเดินทาง
คลองนี้ก็คือถ้าช่วงที่มีน้ำเนี่ยค่ะ

มีนาเมษาเนี่ยเรือแล่นไม่ได้
ดังนั้นคนที่อยู่แถวนั้นก็ไม่รู้จะเดินทางยังไง
ก็เลยต้องใช้ทำสะพานแบบนี้เป็นทางเท้าในการเดินทางไปมา
สาเหตุที่สะพานมันถล่มลงไปแบบนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าคนไปยืนกันเยอะแหละค่ะ
เรียกว่าความอยากรู้อยากเห็นโดยรู้เล่าไม่ถึงการว่าสะพานนี้จะรับน้ำหนักเท่าไหร่

พอชนะกลับมาก็ตื่นเต้นดีใจกระโดดตุ้มตุ้มตุ้ม

บางบ้านเนี่ยเขาไม่มีถนน
เจ็บป่วยทีก็ต้องใช้ทางเท้าเนี่ย
บางทีไม่ใช่น้ำมันจะเยอะขนาดนี้นะ
เมษามีนาเมษานี่น้ำแห้งไม่มีเรือแทบจะวิ่งไม่ได้

แต่คำถามก็คือการแข่งเรือในลักษณะแบบนี้
จะต้องมีการขออนุญาตในพื้นที่หรือเปล่า
ใครเป็นเจ้าภาพในการจัด

เหมือนที่ชาวบ้านบางคนออกมาให้ข้อมูลไหม

ตอนนี้อยู่ระหว่างตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
แล้วก็จะต้องดูว่าใครจะเป็นคนผิด
ยังไงจะเอาผิดกับใครในลักษณะไหนได้บ้างนะคะ

อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าแล้วยังไงใครจะต้องรับผิดชอบ
คือในท้องที่จะต้องรับผิดชอบซ่อมเองหรือจะต้องยังไง

โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากกว่านี้นะฮะ ใช่ค่ะ